ตั้งค่าหัวล่าเสียแป้งหนีคุกหวั่นฆ่าพยาน
เสียแป้งเนี่ยเดิมติดคุก ติดคุกคดีสำคัญคดีใหญ่ในภาคใต้ทั้งนั้นเลย
ทำเป็นป่วย ทำเป็นป่วย มาโรงพยาบาล อืม ค่ะ
แล้วหนีคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังตามจับไม่ได้
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนขณะที่นายชาวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนด
นี่ฮะชุดดำเนี่ยนะครับอายุสามสิบเจ็ดปี
นักโทษคดีใหญ่คดีดังในภาคใต้หนีออกจากการคุมขังของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชครับ จากภาพจะเห็นเสียแป้งอะ
อ้าวไม่มีเครื่องพัฒนาการอะไรเลยเหรอนะไม่มีนะ
แล้วก็สวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำนุ่งกางเกงขาสามส่วนสีดำ
รองเท้าผ้าใบสีขาวลงลิฟต์มาจากชั้นหกตึกอายุรกรรม
นะครับลงมาตรงนี้คือลานห้องโถงชั้นหนึ่งนะครับตอนเที่ยงคืนหกนาที
ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีใครข้างๆเมื่อกี้
เฉลิมพงศ์อายุสามสิบห้าลูกน้องคนสนิทมารับ มารับ โอ้โฮ
เหมือนเดินออกไปเลยเดินออกไปธรรมดาเลยไม่เหมือนนักโทษเลย
จากนั้นเสียแป้งกับลูกน้องเดินไปขึ้นรถกระบะสี่ประตูสีขาว
คุณผู้ชมแล้วก็หนีไปนี่ฮะนี่ฮะ ซึ่งหลังจากทราบแล้ว
เจ้าหน้าที่ราชธรรมยังไม่ได้แจ้งตำรวจทันทีนะ
ครับรู้ไหมว่าทิ้งไว้กี่กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงถึงแจ้งตำรวจสาม
ไม่แล้วทำไมรออะไรสามชั่วโมงอะคือจริงๆพอรู้แล้ว
ปุ๊บก็ต้องรีบแจ้งไม่ใช่เหรอ เขาถามแบบน้ำแข็งกันทั้งประเทศ
พี่เอาหลาย ๆ คนก็คิดเอาแล้วอย่างนี้ราชทัณฑ์
กรมราชธรรมออกเป็นหนังสือออกเป็นหนังสือชี้แจ้งว่า
ว่าไง แป้งนาโนตเป็น นักโทษมีความผิดหลายคดีครับ
คดีร่วมกับพวกยิงอดีตนายกอบจนครศรีธรรมราช
ชิงตัวผู้ต้องหายิงตำรวจได้รับบาดเจ็บ
คดีปล้นทรัพย์คดีอื่นอีกโทษของเขาคนเดียวนี่ยี่สิบเอ็ดปี
สามเดือนยี่สิบห้าวัน
เนื่องจากมีผู้มีอิทธิพลก็เลยถูกย้าย
มาอยู่เรือนจำความมั่นคงสูง
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชฮะอืม
นะครับ กระทั่ง ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวเสียแป้งนักโทษคดีดัง
ไปรักษาไปไปรักษาฟันอะครับ
ตามที่แพทย์นัดไว้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แต่พอไปถึงแพทย์เลื่อนนัดซะงั้นอืม
เฮ้ย คุณผู้ชม รักษาฟันเนี่ยอืม
คิวยาวคิวนานทำไมเลื่อนอะอันนี้ผมสงสัยส่วนตัว
ทำไมเลื่อนอะเออต้องถามหมอด้วยนะทำไมเลื่อน
หรือว่าเลื่อนแล้วแล้วก็รู้อยู่แล้วแล้วแป้งไป
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวกลับครับแต่ปรากฏว่าเสียแป้ง
วูบ จะไปทำฟันนะแต่วูบ อ๋อเหรอ อืม
วูบปั๊บแขนขาอ่อนแรงเลยแพทย์อนุญาตให้นอนพักฟื้น
อยู่ที่ตึกอายุรกรรมชั้นหก ขาทั้งสองข้าง
มีตรวนนะนักข่าว กับราชธรรมบอก ก็นี่ไงคืออ๋อ
คือมีเครื่องพัฒนาการ มีตรวนพัฒนาการอยู่
ไอ้วูบแบบวูบจริงเปล่า แล้วยัง ไงอีก อ่าอ่าอ่าแล้ว ก็
แหมไม่ได้พัฒนาการที่มีตัวธรรมดา อ่า
มีการล่ามโซ่พัฒนาการกับเตียงอีกชั้นหนึ่งด้วย อ่า
แพทย์กำหนดจะให้ออกจากโรงพยาบาลช่วงสายของเมื่อวาน
โดยมีผู้คุมเรือนจำสองคนเฝ้าอย่างใกล้ชิดเออ
นี่นี่ยังเป็นคำชี้แจงกรมราชธรรมนะแต่ปรากฏว่า
หลังเที่ยงคืนแป้งเสียแป้งเนี่ยหนีออกไปจากโรงพยาบาล
ส่วนจะมีใครช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกให้เสียแป้งขนาดนี้
กรมราชธรรมตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงแล้ว
และตั้งรางวัลนำจับนะครับให้หนึ่งแสนบาทสำหรับผู้แจ้งบ่อแส
จนนำไปสู่การจับกลุ่ม อืม
โอ้คำถามเต็มไปหมดเลยนะเออ
สำหรับการหนีของเสียแป้งตำรวจเชื่อว่าเสียแป้ง
เตรียมการไว้ล่วงหน้าหลายวันแล้ว คาดว่าน่าจะออกมาล้างแค้นผู้เกี่ยวข้องในคดี ค่ะ
เป็นข้าราชการอย่างน้อยสองคนที่เชื่อว่าเป็นเหตุให้ทำให้เขาเนี่ยนะ
แพ้คดีจนต้องติดคุกอะโอ้โหถ้าเป็นผมผมไม่กล้าอยู่หรอวะ
อกจากนี้ชุดสืบสวนนะได้พาพยานหลักฐานนะครับ
แล้วก็ข้อมูลนะครับบอกว่าผู้ร่วมขบวนการวางแผนพานักโทษหนีในครั้งนี้
นอกจากนายเฉลิมพงศ์ที่ปรากฏเดินข้างเสียแป้งแล้วเนี่ย
ยังมีคนขับรถกระบะสีขาวที่มารอรับเสียแป้ง
รวมไปถึงมีผู้หญิงรวมอยู่ด้วยในขบวนการหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามตัวมาสอบสวน
ส่วนเส้นทางการหลบหนีนะครับตำรวจตรวจสอบพบว่าเสียแป้ง
ไปขอความช่วยเหลือจากลูกพี่โหลูกพี่ผมเหนียวมาแล้ว
ผมลำบากว่ะลูกพี่ลูกพี่ปฏิเสธไหม ลูกพี่ปฏิเสธ อืม
ก็เลยย้อนนะครับกลับไปที่พัทธลุง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เข้ากดดันกับครอบครัวของเสียแป้งแล้ว
พามามอบตัวซะเถอะพามามอบตัวโดยเร็ว
โอ้สตอรี่นี้มันแปลก

ไปนอนรักษาตัว มีแต่มี เครื่องเออมีเครื่องพันธนาการ นะ อ่า ใช่ไง แต่ พัฒนาการนะแต่พั
เฉิบเฉิบเฉิบออกจากลิฟต์ไปเหมือนคนไข้ปกติธรรมดาทั่วไป
ถ้าเป็นนักโทษแล้วมารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลการคุ้มกัน
ตัวนักโทษมันต้องแน่นหนาไหม
มันต้องแน่นสิใช่ไหมเออนี่ปล่อยออกมาเดินชิวเลย
แล้วถ้าไปยิงใครเขาตายอีกอะ ตามที่มีการคาดการณ์นะ เออ
ว่าจะไปเก็บไอ้คนที่ทำให้เขาติดคุก
บอกเอาจริงก็อยากให้ราชธรรมมาชี้แจงที่มากกว่าการออกหนังสือ
เพราะมันก็หลายคำถามคาใจไปหมดเลย
ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจง
ให้นักข่าวสอบถามกับข้อสงสัยที่สาธารณชน

อมอยากจะถามรัชธรรมเรื่องอื่นไปด้วยเลยไหมเผื่อเขาตั้งโต๊ะในคราวเดียว
คือก็ไม่รู้เออไม่รู้มีเคสนักโทษแกล้งป่วยหรือเปล่าไง